เรื่องราวของเทพิทักษ์กับพี่พศอานนท์

ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเขา เหมือนจะ

หลังจากที่เทพิทักษ์ไปเล่นภาพยนตร์ให้พี่พศเนาะ

เพราะว่าปัญหาเทพิทักษ์มันเยอะเหลือเกิน

ไม่รู้ปล่อยที่ไหนด้วยเอาจริง หลายเรื่องหลายราวนะ คือมันหลายเรื่องหลายราว
ในอดีตเนี่ยมีเรื่องวาวว่าติดเหล้าติดผู้หญิง
รวมไปถึงการใช้เงินสุรุยสุรายไม่รู้จักเก็บ
ประกาศขอยกเลิกการเป็นผู้ปกครอง
เนื่องจากว่าทนดูไม่ได้แล้ว
รับไม่ไหวกับพฤติกรรมหลงละเริงอันนี้นั่นเองค่ะ
แต่หลังจากที่เรื่องเงียบหายไปพักใหญ่
ทั้งคู่กลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง

ว่าที่พี่พศยอมกลืนน้ำลายตัวเองนั่นเองค่ะ
ก็เพื่อว่าต้องการผลประโยชน์จากเด็กในสังกัด

ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรขนาดนั้น

ไขทุกข้อสงสัยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ

ในอย่างที่เขาอยากอยากจะเป็น
ก็ให้เขาลองดูว่าใช้แล้วมันเป็นยังไง
ผู้หญิงเล่า โกหกอะไรอย่างนี้เราเราเราไม่เอาเลยนะครับ
เพราะว่าเราไม่ชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ยังมีคนบางส่วนที่ด่าพี่อยู่อะว่า
พอไม่มีประโยชน์พอเขาไม่มีประโยชน์

เพราะว่าจริงเขาก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับพี่
เพราะว่าพี่ก็ หางานให้เขาทำอะไรอย่างนี้
ตอนแรกว่าจะกลับบ้านนะครับ ก็ต้องหาเงินนะ
ตอนนี้เขาไปไปสมัครขับรถตู้ครับตอนนี้ ช่วงพักหนึ่งครับ
ก็ ก็เอาหลับเอานอนพักนึงเอาเรื่องเหมือนกันครับ
ตั้งแต่เลิกทำงานมาก็เรื่องการเงินก็เริ่มขัดขัดข้องนะครับ
จากเราเคยส่งให้แม่อย่างนี้นะครับ
แล้วก็จะเป็นน้อยลงหรืออาจจะไม่ได้ส่งเลยก็ได้
ครั้งนี้ครับก็ลำบากพักหนึ่งนะครับช่วงหนึ่งครับ
ก็ถือว่าเป็นบทเรียนครั้งสำคัญเหมือนกันนะ
ไม่ใช่แค่ของเทพิทักษ์คนเดียวหรอกของทุกคนแหละที่อยู่ในวงการ
อย่าคิดว่าเงินมันได้มาง่ายแล้วจะใช้ไปง่าย

ส่วนเรื่องราวชีวิตส่วนตัวเองก็เหมือนกัน
เรื่องเช้าข่าวผู้หญิงค่ะที่เป็นปมหลักของเรื่องนี้

คงต้องใช้เป็นบทเรียนกับความรักครั้งต่อไป

และหลังจากนี้ค่ะจะตั้งใจทำงานหาเงิน
ซึ่งทางฝั่งของพี่พศอานนท์เองก็ออกตัวเลย
ว่าจะขอดูแลและส่งเสริมเฉพาะเรื่องงานเท่านั้นนะคะ เข็ดเหมือนกันนะเข็ดก็ต้องดูดีๆหน่อยรอบนี้ครับก็จะไม่ให้เกิดอย่างนั้นอีกครับผมเป็นคนที่รักใครรักจริงนะไม่ไม่ไม่คิดว่าสิ่งที่เราจะตอบแทนมันจะเป็นอย่างนั้นนะ อันนี้เราทุ่มไปทุ่มทุ่มทุ่มไปให้เขาอะแต่ตอนนี้ผมว่า
จริงๆน้องผู้หญิงคนนั้นเขาก็ไม่ได้มาหลอกเทพอะไรหรอกแต่เทพไปให้เขาเองไงให้เพราะความเสน่หาไงมันก็ก็ต้องโทษตัวเองเพราะเขาเป็นคนมีพรสวรรค์อยู่แล้วก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆครับ
อยู่ที่ตัวเขาทั้งหมดทั้งปวงอยู่ที่ตัวเขาหมดนะครับ
เพราะว่าเราก็ได้แต่ส่งเสริมนะครับ
ส่วนประเด็นที่แฟนเก่าของเทพิทักษ
หลายคนคงเห็นกันในโลกโซเชียลอยู่แล้วแหละ
แฉพฤติกรรมว่าตอนที่อยู่กับเทพพิทักษ์เนี่ยชีวิตเขาเจออะไรมาบ้าง
โดนกระทำชำราวอะไรมาบ้างในเรื่องราวทั้งหัวจิตหัวใจ
แล้วก็คำพูดคำจาหรือว่าพฤติกรรมที่เทพิทักษ์ดูแล้วไม่เป็นตัวอย่างกับเยาวชน
อย่างล่าสุดเนี่ยเธอทิ้งบอมเอาไว้ลูกใหญ่แรงมากเลยทีเดียว
เขาบอกว่าคนอะไรแม้กระทั่งตู้บริจาควัดยังขโมย
ตายแล้วทำไมปล่อยประเด็นแรงอย่างนี้ล่ะคะ
ประเด็นแรงแบบนี้เชื่อว่าเดี๋ยวจะมีการให้คำตอบอย่างแน่นอนจากทีมข่าว

ตอนรุ่งนะดิฉันมีข่าวเมาส์เลยนะแววมาว่าพี่เสนาลิงนะ

แต่เดี๋ยวอาจจะกลับมารุ่งได้อีกครั้ง
เพราะว่าเมื่อวานนี้ในรายการพี่วูดดี้
เขาไปกราบขอขมากันกลางรายการเลยกับพี่พศอานนท์
ก็หวังว่าเรื่องราวนะคะจะเป็นบทเรียนครั้งสำคัญให้เทพิทักษ์
แล้วก็ขอให้ต่อจากนี้มีแต่เรื่องราวดีเข้ามาก็แล้วกัน
เป็นกำลัง ใจให้ค่ะ สร้างเสียงหัวเราะให้เราด้วยละกันนะคะ